มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์
เมื่อกี้เรื่องไฟใช่ไหมคะมาดูเรื่องน้ำกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
น้ำเนี่ยแม้เพียงนิดเดียวนะคะชามเดียวกระมังเดียวเนี่ย
ก็ปลิดชีวิตได้นะคะถ้าอยู่กับคนที่เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนดูแลผู้สูงอายุแล้วก็เด็กจริงค่ะ

คุณตาท่านนี้อายุหกสิบห้าปี
เนี่ยค่ะมาพบอีกทีนึงคุณตาคว่ำหน้า

หน้าเนี่ยจมอยู่ในน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ภาพบีบหัวใจของหลานสาวเลย

คือพอมาเจอภาพนี้ร้องไห้แทบจะขาดใจนะคะ
แล้วก็ก้มกราบเท้านายพิพัฒน์สุวรรณรัฐ

คือท่านเนี่ยเป็นศพหน้าคว่ำอยู่ในอ่างอาบน้ำ

ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
คุณจรัสทองเต็มอายุหกสิบสองปี

คุณตาท่านนี้เป็นคนสุดท้ายเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนหกโมงเช้าเนี่ยก็เดินผ่านหน้าบ้านลุงพิพัฒน์

แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา
บ้านต่างจังหวัดเขาก็จะคุยกันอย่างนี้แต่

เป็นครั้งที่สามนะคะก็ยังเงียบ
คราวนี้ตัดสินใจเข้าไปดูในบ้านเลยค่ะ

ก็เลยต้องเรียกตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
จริยาอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นหลานสาวนะคะ

พอเจ้าหน้าที่นำร่างของนายพิพัฒน์
ออกมาจากห้องน้ำมาวางบนเสือหน้าบ้าน
บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม

คุณจริยาบอกว่าปกติคุณตาของเธอ

แล้วท่านก็ดื่มเหล้าทุกวันบางวันก็

เพราะว่าห่วงคุณตาแต่ไม่คิดว่าท่านจะเสียชีวิตแบบนี้

ก็คว่ำลงไปขาดอาหัส
ขาดอากาศหายใจ ทำให้ท่านเสียชีวิตค่ะ ครับ